ยุคนี้คือยุคของนักเรียนออนไลน์นะฮะ

ยับเพราะว่าครูครูหยาบคายมาก

ด่านักเรียนออนไลน์ด้วยคำวาจา

ทำตัวอย่างนี้ทำงานอย่างนี้
เรียนสภาพทำตัวเองแบบนี้

เลเวลนึง เดี๋ยวมึงก็คิดว่าเนี่ย

มึงคิดว่ามึงเข้าเรียนแล้วมึงมีบุญคุณกับกูเหรอวะ
มีทั้งคำว่ามึงคำว่ากูคำว่าเตี้ยคำว่าติดครบถ้วน

โรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นโรงเรียนดังประจำจังหวัดนครนายก

คือคุณแม่ไม่ได้เรียนกับลูกนะ คุณแม่กำลังทำงานอยู่ลูกชายเรียนในห้องเดียวกัน จากนั้นมาคือลูกชายเนี่ยเสียงมันดังออกมา จนคุณแม่ตกใจต้องมาอัดคลิปไว้อะเพราะว่านี่เป็นพฤติกรรมที่หยาบคายมากเป็นคำ
พูดที่หยาบคายมากก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ใน
เป็นนักเรียนมหกก็ต้องเข้าใจก่อน
นักเรียนบางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าเรียน

แต่ว่าครูมาพูดแบบนี้มันก็ไม่เป็นการถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับ
ก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็มีการแท็กแท็ก
แถมท้ายผอรู้เรื่องยังกับครูท่านนี้ที่อยู่โรงเรียนของท่าน
ไม่ต้องอธิบายชื่อโรงเรียนนะครับว่าโรงเรียนอะไร
แต่ตอนนี้ลุกเป็นไฟทั้งนครนายกครับ